โอ้โหตอนนี้ราคานี้พุ่งสูงเลยทีเดียวเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่าง
มากเขาบอกว่ากิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาทไม่เชื่อก็ไปดูครับ ตามมาดู
กันเลยแมงมัน โอ้ยมันมัน มันสุดๆเลยแหละ โอ้ตัวอ้วนเลยค่ะ
เห็นแบบนี้นะครับแมงมันจำนวนมากครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
มีวางขายอยู่ในกาดอุยทาก็คือตลาดอุยทานั่นเองหรือว่าที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
เป็นตลาดสดในอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าต่างก็นำเมนูแปลกๆมาวางขายกัน
เป็นจำนวนมากเป็นสถานที่รวม เมนูอาหารป่าอาหารแปลกที่หาทานยากนะครับ
ที่เราพูดถึงนี่ก็คือแมงมันที่ชาวบ้านในภาคเหนือมักจะนำมาปรุงเป็นอาหาร
ไม่ว่าจะเป็นการทอดเกลือแกงหรือว่าทำน้ำพริกโดยขณะนี้มีราคาแพงมากนะครับ
อยู่ที่กิโลกรัมละสองพันห้าร้อยบาทแต่ลูกค้าบางคนที่ชื่นชอบ
เขายอมทุ่มซื้อเลยถึงคนละหนึ่งกิโลกรัมเลยนะโอ้โหแพงขนาดนี้ยัง
ยังซื้อเพราะว่าชอบจริงอะ
ซึ่งนางพิกุลขันทะชมพู
แม่ค้าในตลาดอุทาบอกว่าปีนี้เนี่ยเพิ่งจะมีแมงมันออกมาขาย
จากฝนตกหนักทำให้แมงมันพากันออกมาเล่นแสงไฟชาวบ้าน
จึงไปจับมาขายสามารถสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
เพราะมีลูกค้ามาซื้อกันอย่างต่อเนื่อง
ในรอบหนึ่งปีเขาบอกว่าจะมีช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
นอกจากนี้นะครับนางพิกุลยังบอกได้ว่ามีหลายปัจจัยนะที่ทำให้แมงมันมี

ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีคนนิยมทานมากขึ้น

ขณะที่จำนวนแมงมันก็มีน้อยลงเนื่องจากป่านั้นถูกทำลาย

การเผาป่าจนอาจจะทำให้โพรงของแมงมันถูกไฟป่าเผาทำลายไป
แต่นอกจากแมงมันแล้วเนี่ยในตลาดอุยทานนะครับ
ก็ยังมีเมนูแปลกพิษดารอื่นอีกด้วย
ซึ่งจากนี้ไปนะครับเป็นช่วงฤดูฝนก็จะยิ่งมีเมนูแปลก
ที่เป็นเมนูป่าหายากออกมาวางขายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะลองไปเปิดพิษดาร
ใช่สำหรับแมงมันเนี่ยมีแค่ปีละครั้งในช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะ
ถ้าเกิดว่าปีนี้พลาดไปแล้วเนี่ยรออีกทีปีหน้าเลยนะ
ทานแล้วรสชาติเป็นยังไงมันมันขนาดไหน
หรือแค่เอาไปคั่วไปทอดคลุกเกลือก็แซ่บแล้ว อร่อยเหมือนกันนะครับ